เทิงไทยรัฐเย็นนี้จะเจอกับเราสองคนนะคะ

คุณใบตอง งานเข้างานเข้า จริงๆมีคนไปตามหาผู้ชายใน ไอ จี ของคุณดาเอ็นโดฟินยังไงคะ อะไร

แม่ม้าลายสาวคุณดาเอ็นโดฟินนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากภาพเซตนี้คุณผู้ชม

ในภาพก็เป็นโชว์แซ่บสไตล์ดาอินโดฟินนั่นแหละค่ะ
แต่ที่มันไม่ธรรมดาก็ตรงนี้

มีแฟนคลับที่ติดตามไอจีเธอคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์
แรกไอ้คอมเมนต์ก็ปกติดีเออว่าอยากจะมาที่ร้าน นะคะ
แล้วก็อยากจะอุ้มลูกไปขอถ่ายรูปด้วย

คอมเมนต์ก็เริ่มทวีความแซ่บมีความรุนแรงขึ้นเรื่อย
ดูจากคอมเมนต์นะคะอันนี้เราคัดเป็นบางช่วงบางตอนมาให้ดู
คุณดาเจอคาสันบ้างไหมคะ
บาร์เทนเดอร์เมื่อคืนที่มีคนเห็นขึ้นรถไปกับคุณ

ยังมีอีกค่ะเห็นคาสันไหมคะรบกวนบอกกลับบ้านด้วย
คุณดาคะเห็นบาร์เทนเดอร์ชื่อคาสันไหมคะ
พอดีมีคนเห็นขึ้นรถไปกับคุณตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลย

ถ้าเจอยังไงรบกวนบอกกลับบ้านด้วยนะคะ

เน็ตเห็นแบบนี้ไม่อยู่ช้าไม่อยู่เฉยจริง

บอกเลยนี่ตามหาสามีแน่นะคะ

รอลุ้นกันว่าวันอาทิตย์นี้เนี่ยพี่ดาเขาจะมีไปเป็นกรรมการเนาะ
ฮอตเวฟเป็นการแข่งขันดนตรีนะคะ
เดี๋ยวดูอีกทีว่าพี่ดาเขาจะให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า
ขณะที่แม่ลูกอ่อนอีกฝั่งนึงที่เข้ามาคอมเมนต์นะ
มาตามหาสามีในไอจีพี่ดานะ

ส่วนคอมเมนต์นะคะตามหาสามีก็เป็นอันตฐาน